นั่งเรือมารอชมโลมาสีชมพูค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ภาคใต้เนี่ยฝนตกจริงค่ะแต่ตกเบาหน่อยแล้วกันก็เลยเนี่ยค่ะใช้เวลามาท่องเที่ยวแบบนี้
วันนี้ขอย้ำขอเตือนพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานตอนบนภาคเหนือเตรียมรับมือกับฝนที่
พื้นที่ตกหนักบางพื้นที่ตกสะสม
โดยเฉพาะณเวลานี้พื้นที่แถบบึงกาล
นครพนมสกลนครอุดรธานีฝนตกหนักชุ่มฉ่ำเลยนะคะ
เป็นเพราะอะไรตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา
เห็นชัดเจนนะคะว่าพื้นที่ภาคเหนือตอนบนรวมถึงภาคอีสานนั้นจะมีลักษณะของปื้นปื้นสีเขียวปกคลุมอยู่
แสดงว่าจุดนั้นมีเมฆปกคลุมอย่างมากนะคะ
ส้มสีเหลืองก็คือจะหนักมากขึ้น
ปัจจัยหลักเลยก็คือว่าจะมีร่องมรสุมพาดผ่าน
วันนี้เห็นชัดเจนนะคะว่าพาดผ่านภาคอีสานภาคเหนือ
เพราะว่าร่องมรสุมนี้เกิดจากหย่อมความร้อนสองหย่อมอยู่ใกล้กันต่อจุดต่อจุดกันไปเรื่อย
ความร้อนต้องการลมค่ะเมื่อมาอยู่ต่อกันแบบนี้ก็เลยดึงลมเข้ามาเกาะตัวที่บริเวณของมันนะคะ

ขณะที่ขณะนี้บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ยังคงมีฝนกระจายตกอยู่
ตรวจสอบจากเรด้าของพื้นที่หนองจอกกรุงเทพมหานคร
จะมีประปรายบริเวณภาคตะวันออกนะคะแล้วก็แถวแถวจังหวัดสระบุรีนะคะ
แล้วก็ปลาจีนบุรีเคลื่อนย้ายไปทางภาคตะวันออกด้วยในระยะนี้ก็เพิ่มความระมัดระวังค่ะ
ส่วนเรื่องของทิศทางลมนะคะคุณผู้ชมดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็ยังคงมีกำลังปานกลางค่ะเพราะลมนี้ก็แผ่วแผ่วพัดพัดมาทำให้ภาคใต้นั้นตกนะคะ
แต่ว่าปัจจัยหลักที่ทำให้ภาคอีสานภาคเหนือตอนบนตกก็คือร่องมรสุม
เห็นชัดเลยนะคะว่าจุดสีส้มเหลืองนั้นก็คือพื้นที่ที่มีฝนตกหนักค่ะ
ระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะเรื่องของการเตรียมขนย้ายข้าวของไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ของท่านเป็นสิ่งของต่าง
ขึ้นชั้นสองไว้ก่อนหรือว่าจะอบพยพย้ายไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
ขณะที่ภาคใต้นะคะดูเหมือนว่าฝั่งอ่าวไทยจะเที่ยวสบายฝั่งอันดามันก็มีคลื่นเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลกันนะคะคาดการณ์ประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมค่ะ
ภาคเหนือฝนฟ้าขนองตกร้อยละหกสิบนะคะรวมถึงภาคอีสานตกร้อยละแปดสิบของพื้นที่
หนักภาคอีสานตอนบนและก็จะเคลื่อนลงมาเป็นอีสานตอนล่างในวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
สำหรับภาคกลางฝนตกเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันกระจายหลายจังหวัดระมัดระวังเรื่องของการขนย้ายเข้าของกันด้วย
พื้นที่ไหนไม่มีพื้นที่ที่สำรองน้ำก็สามารถเตรียมเอาไว้ด้วยนะคะ
สำหรับภาคตะวันออกจังหวัดรับลมชนบุรีระยองจันตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ภาคใต้ฝั่งอันดามันกระบีตรังสตูนคลื่นสูงสองเมตรห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
โดยมากแล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้อยู่เยอะเพราะว่ามันจะเก็บความชื้น
สะสมความร้อนร้อนกับชื้นเจอกันก็เลยเกิดฝนนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศกันทุกวันเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้แนวโน้มว่าดูเหมือนว่าฝนจะเยอะขึ้นในแถบภาคเหนือภาคอีสาน
ระมัดระวังแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ใครอยากจะไปท่องเที่ยวไปได้ค่ะ
ฝนตกหยุ่มหยิมพอท่องเที่ยวได้อย่างสนุก
เหมือนที่ดิฉันมาวันนี้นะคะก็มารอชมโลมาสีชมพู
ขอให้มีวันมีความสุขในวันหยุดแล้วกลับมาพบกันใหม่